ดูเรื่องนี้หน่อยนะครับต้องเป็นอุทาหรณ์จริงนะฮะ
สามีก็พาภรรยาขับรถกระบะไปนะครับที่จังหวัดเชียงรายไปร้านขายวัสดุก่อสร้าง
พอไปถึงหน้าร้านเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพนะฮะ
นี่ฝนตกด้วย คือรถ นี่ขับเข้ามาชะลอชะลอเพื่อมาจอดหน้าร้านนะครับ
เดี๋ยวจะลงเข้าไปด้านใน คงจะมาซื้อของกัน
คือจังหวะที่จอดเนี่ย สามีที่เป็นคนขับยังไม่ทันเข้าเกียร์ว่างนะฮะ
ยังไม่ได้ดับเครื่องยนต์ด้วยไม่ได้ดึงเบรกมือด้วย
นี่ภรรยาเปิดประตู ลงมาก่อน นี่นะฮะแล้วก็เดินมาทางด้านหน้า
สามีก็เปิดประตูรถลงมารถพุ่งเลยฮะ แล้วถลายไปต่อนะครับ
ซึ่งทับร่างภรรยานะฮะ ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
คือพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยตอนรถเคลื่อนตัวไปข้างหน้าแบบนี้นี่นะฮะ
ประตูยังเปิดค้างอยู่เลยเห็นไหมครับ คือทางฝั่งสามีเองก็ จะพยายามกลับเข้ามาที่รถนะฮะ
เพื่อจะเหยียบเบรกแต่อาจจะไปโดนคันเร่งหรือไม่รถมันก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าตามแรงของเครื่องยนต์นะครับ
จนไปหยุดจอดอยู่ตรงนั้นนะฮะนี่พนักงานของร้านก็มาดูกันนะครับ
ส่วนภรรยาของเจ้าของรถเนี่ยคนขับรถเนี่ยบาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บหนักเลยนะครับ
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะตรงนี้คือร้านดวงคำนะครับ
อยู่ที่ตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
ในเมืองนะฮะอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปีนะครับคนขับรถกระบะนะฮะ
ภรรยาเขาชื่อนางราอวนนะครับ ถูกล้อรถกระบะทับอยู่ที่หน้าอก
ตอนนั้นไม่รู้สึกตัวแล้ว ทางกู้ภัยก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
พบว่าตับฉีกนะครับปอดรั่วอาการสาหัสนะครับ
ส่วนที่ร้านวัสดุก่อสร้างข้าวของก็พังเสียหายนะครับ
มีเครื่องตัดย่าสะพายไหล่ที่เสียหายไปสามเครื่อง
ที่เหลือเดี๋ยวก็จะสอบสวนดำเนินคดีกันต่อไป
ก็มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดหน้าร้านนั่นแหละ ค่ะ
เขาก็เลยเอามาเตือนกันนะว่าโอ้โหต้องต้องให้ให้ชัวร์แล้วก็ระวังจริงๆนะฮะ
บางทีเรื่องมันไม่คาดคิดอะเนาะ